เพราะว่าเรามีนางเอกเจ้าของฉายา
จะมีคนแบบพยายามส่งโปรไฟล์ตัวเองมา

นี่ก็เห็นขับมอเตอร์ไซคันใหญ่ใช่ แฟนหรือเปล่าเขาขับ คาเฟ่ค่ะ

เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน

อีกนานแค่ไหนถึงจะเจอเนื้อคู่
หนูกำลังกังวลตรงนี้มาก
จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์
จะต้องเจอจากการทำงาน